ไปซื้อเลขท้ายเจ็ดหนึ่งซื้อมาเจ็ดใบพี่เบิร์ต
ดีใจเลยอะพอถูกเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัล
ปรากฏว่าเอ้าขึ้นรางวัลได้แค่สองใบเหรอ
ทำไมอะ เอาซื้อมาตั้งเจ็ดทำไมขึ้นรางวัลสองอะ
อีกห้าใบงวดวันที่หนึ่งเมษามันไม่ใช่งวดสิบหกเม
ย้อมแมวเหรอ ย้อมแมว
เลยทีนี้นี่ค่ะคุณลุงธนพลทงชัยยะนะคะอายุหกสิบหกปี
ไปหาตำรวจที่สพพระประแดงคุณตำรวจโชคมันไม่เข้าข้างผม
ซะเลยเนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่นะมาจากแม่ค้าสิบสี่ใบ
เลขท้ายสองตัวเนี่ยคือซื้อมาเจ็ดใบ ที่เป็นเลขหนึ่งเจ็ดนะ
ส่วนเลขท้ายสองตัวเจ็ดหนึ่งซื้อมาอีกเจ็ดใบเอารวมแล้วเป็นสิบสี่ใช่ไหมล่ะ
พอรางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาเป็นเจ็ดหนึ่งเฮ้ย
เราซื้อมาเจ็ดหนึ่งตั้งเจ็ดใบนั่นนะรีบเอาสลากไปขึ้นเงินเลย
ทำไมขึ้นเงินได้สองใบอะอีกห้าใบเนี่ยมันเป็น
โดนยัดไส้มาดูสิคุณผู้ชมที่ขีดแดงเห็นไหม
หนึ่งเมษาหกหกสลากงวดเก่าออกไปแล้วโอ้โห ทีนี้
ก็เลยถามถามว่าอ้าวลุงแล้วลุงพอรู้ข้อมูลไหม
เขาบอกว่าก็เป็นแม่ค้าขายเป็นแผงลอยยืนขายอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ทางเข้าตลาดพระประแดงนะ
อายุสักสามสิบกว่าเจ้าหน้าที่ไปเรียกมาสอบหน่อยได้ไหม
ทำแบบนี้ผมแบบเซ็งมากเลยลุงบอกไปถึงแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่แผงลอยนะ
ที่เอาสลากมาย้อมแมวแบบนี้ว่าอย่าทำสิแล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะ
ฝั่งคนซื้ออย่างพวกเราก็ต้องดูให้ดีก่อน
ก่อนจะจ่ายตังค์ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวถูกรางวัลแล้ว
ไม่ได้ตังค์โดนย้อมแมวแบบนี้นะคะ